รถเมย์ไม่เจอเพราะว่าไปหัวหินไงแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้
พายุฤดูร้อนแบบแน่นอนเลย ก็ไม่รู้ เยอะเถอะจริง
จะมาเยอะขนาดนั้นไหม
ก็เนี่ยหกถึงเก้าเมษายนนะคะต้องบอกว่า
พายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน
ก็มีการบอกว่าความกดอากาศสูงแล้วก็มวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง

กคุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย

ลักษณะแบบนี้มันก็จะมีลมลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้
พัดพาความชื้นเข้ามาจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน
แบบนี้ค่ะก็จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น
ลักษณะก็คือว่ามีฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บตกบางแห่ง
รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ค่ะ
ซึ่งก็จะเริ่มมีผลกระทบในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง

ส่วนภาคเหนือภาคกลางรวมไปถึงกรุงเทพมหานครเนี่ย
แล้วก็ปริมณฑลจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป

เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วนี่โอ้โหโคราชก็โดนไปหนักอยู่นะคะ

ขอให้มีฝนลงมาบ้าง เป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการตอนนี้
ถูกบางทีฝุ่นมาฝุ่นมามาจากอะไรกันบ้างก็มีหลายสาเหตุเลย
ส่วนหนึ่งในนั้นก็คือมาจากเรื่องของไฟป่าด้วยนะคะ
อย่างที่จังหวัดน่านเองตอนนี้เนี่ยก็
พื้นที่หลายพื้นที่ก็มีพื้นที่ไฟป่าด้วย
ด้วยความที่มันเป็นภูเขาสูงชันนะคะ
ก็ทำให้ไฟป่าเผาไหม้เสียหายไปรวมสี่สิบไร่ด้วยกัน
ทั้งเจ้าหน้าที่ควบคุมไฟป่าแล้วก็อาสาสมัครดับไฟป่า

ก็ยังคงระดมกำลังเข้าไปดับไฟป่าที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่
โดยเจ้าหน้าที่ก็มีการร่วมกันตรวจจุดความร้อน
แล้วก็ควบคุมไฟป่าค่ะตามที่มีการรับแจ้งจุดเกิดความร้อน
ตอนนี้ก็จะมีบริเวณป่าอุทยานแห่งชาติดอยภูคานะคะ
พื้นที่บ้านก้อตำบลแม่จริมอำเภอแม่จริม
แล้วก็บ้านห้วยวินตำบลบ่อเกลือใต้ อำเภอบ่อเกลือค่ะ
น่านนี่ต้องบอกว่ามีจุดความร้อนเกิดขึ้นถึงหนึ่งร้อยสิบแปดจุด
ก็คือพุ่งเป็นอันดับหนึ่งของภาคเหนือค่ะ
ถ้าสมมุติว่าไปดูเรื่องของสภาพอากาศ
แล้วก็มลพิษทางอากาศตอนนี้เนี่ย

เชียงใหม่เชียงรายน่านแม่ห้องศรอย่างนี้ค่ะ

คือตอนนี้น่านเองเนี่ยมันปกคลุมไปด้วยหมอกควันไฟ น้องคาย
ใช่ค่ะแล้วฝุ่นละอองเกินข้ามมาตรฐานไปแบบเยอะมากทีเดียวสำหรับน่านนะคะ
ดูเพราะฉะนั้นจังหวัดที่เขาบอกเชียงแม่ห้องศร

มีตอนนี้หนักสุดคือแม่ห้องศร
แล้วก็มีเชียงรายเชียงใหม่น่านพยาวลำปางลำพูนแพร่
อีสานเนี่ยโดนแค่สองจังหวัดบึงกาฬกับหนองคายเพราะอยู่ติดกับลาว
ส่วนหนึ่งก็เป็นอย่างนั้นทีนี้เราก็เคยพยายามถามหาสาเหตุ
ว่าอย่างถ้าสมมุติเป็นไฟป่าล่ะ เราจะเห็นว่าช่วงนี้มีไฟป่าเยอะคืออะไร
คือต้องบอกผู้อำนวยการส่วนยุทธการป้องกันและปราบปรามสำนักป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่า
กรมป่าไม้เขามีการออกมาบอกว่าสาเหตุหลักที่เกิดไฟป่าก็คือว่ามาจากการลักลอบเผาของชาวบ้าน
เพราะความเชื่อเดิมนะคะเขาจะเชื่อว่าถ้าสมมุติว่าใช้ไฟเผาเนี่ย
มันจะกระตุ้นการออกของผักหวานป่าแล้วก็เห็ดท็อป
คือมีการสัมภาษณ์คนที่ลักลอบเนี่ยมีบางทีไปจับได้มาเขาก็ถามชาวบ้านอย่างนี้ว่า
ทำไมคุณต้องมาเผาจะเก็บเห็ด

บอกแบบนี้เลยจะเก็บเห็บ จะไปเก็บเห็ดแบบนี้คือ
เป็นวิถีของเขาที่เขาทำมาตั้งแต่โบร่ำโบราณไง
เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นความเชื่อเดิมที่ที่เป็นแบบนั้น
ก็เลยกลายเป็นว่าบางคนเขาคิดแค่ว่าเขาจะไปหาของกิน
หาของป่าไปหาผักอะไรก็ว่ากันไป
กลายเป็นว่าพอมันเผาจุดนึงเนี่ย
มันก็กระจายไปทั่ว
เนื่องจากว่าตอนนี้สภาพป่ามันมีความแห้งแรงอยู่แล้วด้วยนะคะ
ก็จะทำให้เชื้อเพลิงมันสะสมมาก
ซึ่งมาตรการเผาห้ามเผาเนี่ยมันอาจจะยับยั้งได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นเอง

ก็คือยังไงก็แล้วแต่ที่บอกว่าจะต้องมีการเจรจาแต่
เอาตรงเคยไปถามชาวบ้านนะ ว่าเผาแล้วอยู่กันยังไง
ถามเขาดีอะเขาบอกเอ้าแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาไถกบ
อันนั้น ก็อัน นั้นก็เรื่องของเกษตรกรรม อันนี้ก็อันดับหนึ่งกับไม้ขีดก้าน เดียวเขาบอกอย่างเงี้ย
ซึ่งเราก็พูดไม่ออกเหมือนกันบางทีอะ
เขาบอกใช่ไหมแองจี้แถวบ้านเธอยังเผาไหม

แต่เรียกว่าตอนนี้ก็คือทางกฎหมายก็เข้มงวดขึ้น
ก็ถึงบอกว่า แล้วก็ต้องทำความเข้าใจกับพวกเขาก่อน คือเขาเขาจับจริงเลย
เอากฎหมายแล้วก็หาทางออกให้พวกเขา ว่าจะทำยังไง
ถูกต้องไหมล่ะ เขาจับจริงนะตอนนี้น่ากลัวอยู่
เขาจับจริงแล้วปรับด้วย แต่ปรากฏว่าถ้าสมมุติเราดูจากสถิติอะ
ขอตัวเลขมาประเทศไทยถือว่าน้อยนะ
ประเทศไทยในการเผาไปเจอจุดฮอตสปอร์ตเนี่ย

สปปลาวเนี่ยค่อนข้างจะสูง
สปลาวสูงสุดแล้วเราไปเจอกันที่ เมียนมาร์

จุดความร้อนทั้งหลายพาสปอร์ตทั้งหลายเนี่ย
ไม่ใช่ตรงนี้นะฮะเนี่ยเขาบอกว่าเลยเห็นไหม
จุดความร้อนเนี่ยเขาไปเจอกันที่สปลาวเนี่ย
ยังคงนำสูงสุดอยู่ที่ แปดพันหกร้อยสี่สิบ จุด
ขณะที่พม่าเนี่ย ห้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง จุด
เวียดนามหกร้อยสิบห้าจุดเราก็ค่อยลดหลั่งกันลงมาอย่างเงี้ย
ซึ่งประเทศไทยของเราเองเนี่ยยังถือว่าน้อยกว่า
คือคนในประเทศเราให้ความร่วมมือสูงมาก
อย่างสปลาวนี่คือชัดเจนมากเลย
ในช่วงปีที่ผ่านมานี่คืออันดับของเขาเนี่ย

แต่เขาไม่น่าจะมีตรงจุดตรวจวัดมั้งคะ

ไม่แต่เขาเอาจริงจริงคือว่าพวกเขาหลังหลังเนี่ย
เขาปลูกข้าวโพดกันเยอะเพื่อทำอาหารสัตว
หลังจากที่มีสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ย
เมื่อก่อนเราจะต้องไปเอาข้าวโพดเอาอาหารสัตว์จาก ยูเครน จากฝั่งทางยูเครน
ปรากฏว่าหลังเนี่ยการเปลี่ยน
เหมือนการปลูกข้าวโพดปุ๊บง่ายที่สุดของเขาคือการเพาะปลูกครั้งต่อไปเนี่ย

แล้วหลังเนี่ยคนก็เริ่มปลูกข้าวโพด

ก็ก่อนหน้านี้มีการแบบว่า

เผา อยู่เชียงรายค่ะตอนนี้
แต่ก็ต้องไปทำความเข้าใจกับเขานะ ถูกต้อง
มันไม่ใช่ว่าแบบว่าเออก็ ไปจับเขาไม่ได้

ต้องไปทำความเข้าใจ ว่าวันนี้จะเป็นยังไง

อย่างวันนี้ถ้าสมมุติจะพูดกับชาวบ้านต้องบอกอ้าว
ดูในพื้นที่สิเป็นมะเร็งปอดตายกี่คนแล้ว

ว่าตอนนี้มีปัญหาสุขภาพกี่คนแล้ว

ที่เป็นแบบเนี้ยที่โรงพยาบาลที่เขาไปหาเนี่ย
คนเอาไปป่วยเหมือนอาการเดียวกับเขาเยอะเต็มไปหมด

จากภาคเหนือเนี่ยวันละ สี่พัน ห้าพัน คนนะฮะ อืม

เป็นพุธจริงเราเคยพูดให้คุณฟังคือ
วันพุธที่ตรงกับวันพระ

เราเชื่อกันมาตลอดคือพระอุปคุฎ

เป็นพระอุปคุฎถ้าเราคุ้นเคยกันก็
จะเป็นปางนี้ปางจกบาท

จะได้มีเงินเหลือมีใช้ เราอีกปาง

บอกไม่ถูกแถวสังขะหลวงพ่ออุตมะ

ท่านก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับพระบัวเข็ม

แต่ถ้าพระบัวเข็มเนี่ยก็หมายถึงว่า
เรียกได้ว่าศัตรูหมู่มาร

กำจัดศัตรูหมู่มารเขาถึงเรียกว่าพระ เอาคาถาพระอุปคุต

ขอความรักไม่ เขาบอกขอความรักดี
เคยสร้างไว้ที่ตรงวัดตรงที่กับพี่หนุ่มใช่ไหม

เอาแถวเดี๋ยวขึ้นให้นะฮะ อะไรนะ ไม่มีอะไรนี่ไม่มีเหรอ

ก็บอกหน่อยเนี่ย คุณบอก ขึ้นให้แล้วนี่ ขึ้น

ถ้าภาคเหนือเขาจะตักบาทเที่ยงคืน คือตักบาทกันเนี่ยตอนเที่ยงคืนเขาเชื่อว่า
ถ้าสมมุติตามความเชื่อจริงเขาก็จะเชื่อว่าพระอุปคุฎจะแปลงร่างเป็นเนร
ถึงมีประวัติวัดพระอุปคุฎไงวัดพระอุปคุฎที่เชียงใหม่เพราะเขาเชื่อว่า
ครั้งหนึ่งเคยมีแบบแม่ค้าขายผักสองคนยากจนเหลือเกินก็บ่นว่าโอ้เมื่อไหร่ชีวิตนี้จะรวย
แล้วก็แบกผักขึ้นลงมาจากดอยแล้วปรากฏพระอุปคุตก็เดินขึ้นมาจากแม่น้ำ
ก็เลยกลายเป็นวัดพระอุปคุฎ นี่ก็คือบทพระอุปคุฎนะฮะก็ไปหาสวดเอาได้
ว่าเนี่ยก็คือสวดตอนเที่ยงคืนก็เจ็ดจบเพราะเจ็ดเนี่ยคือหมายเลขพระอุปคุต
เขาก็เลยเชื่อว่าถ้าใครอยากจะบูชาพระอุปคุฎไม่อดไม่อยากความรักฉันไม่เชื่อ
อุ้ยข้างบนนั้นใครล่ะ อ๋อโอ้โห รูปนี้ อาจารย์ ช้างอาจารย์ช้างเป็นคนช้าง
ให้ไว้ เขาบอกขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนรูปได้ไหม นะฮะสมัยนั้น จริงๆแล้วพวกเขาบอกว่าเวลาจะบูชาเนี่ย
ดอกมะลิอย่างช่วงนี้หน้าร้อนเนี่ยดอกมะลิจะเยอะถูกต้องไหมฮะดอกมะลิ
แล้วก็เหมือนประมาณว่า อธิษฐานขอท่านเพราะเขาเชื่อว่าอุปคุตเนี่ย
ยังไม่ยังไม่สิ้นนะยังมีชีวิตอยู่ อ๋อ คนที่บูชาพญานาคเขาถามว่าอ้าว
แล้วจะบูชาพระอุปคุฎยังไงเพราะเขาบอกว่าอุปคุฎเนี่ย
อยู่ใต้สดือแม่น้ำอยู่ใต้สดือทะเลคนที่จะบูชาใส่บาทพระอุปคุตอยู่ทุกวันนี้
ก็คือพญานาคเราก็เลยจะเห็นความเชื่อพระอุปคุฎกับพญานาคอย่างเราไปนครพนมอย่างเงี้ย
ไปคู่กันเลย ก็จะเห็นกุฏิก็จะมีพระอุปคุตอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันพระอุปคุตวันเพ็ญพุธเนาะมีโอกาสก็ไหว้กัน
เดี๋ยวพักกันสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฮะ
หลังขยายผลจากงานอุ้มเรียกค่าไถ่นะฮะ
คือจากกรณีที่เกิดเหตุนะครับมีกลุ่มคนเป็นคนร้ายชาวจีน

อุ้มเหยื่อนะฮะเป็นชาวจีนสองรายเพื่อเรียกค่าไถ่เป็นเงินห้าแสนบาท
เหตุทั้งหมดนี้นะครับไปเกิดในพื้นที่สพนปลือนะฮะ
ที่ชนบุรีต่อมาคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยนะฮะ
ก็ออกหมายจับดำเนินคดีกับชาวจีนที่ก่อเหตุทั้งหมดสี่รายด้วยนะครับ
และมีการประสานทางการจีนนะฮะเพื่อดำเนินคดีกับทางผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ จากการสืบสวนนะฮะก็พบว่า
ผู้เสียหายชาวจีนที่ถูกจับเรียกค่าไถ่เป็นบุคคลที่ลักลอบเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็มีการใช้บัตรประจำตัวคนไทยไม่มีสัญชาตินะฮะ เนี่ยครับเขาบอกไม่มีสัญชาติไทยนะฮะ
แล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการอุ้มบุญด้วย ล่าสุดนะฮะเรื่องนี้ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับ
ได้สั่งการนะฮะให้ทางเจ้าหน้าที่เร่งสืบสวนขยายผลดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการอุ้มบุญ
โดยเมื่อวันที่ สี่ เมษายนครับได้นำหมายค้นนะฮะเข้าไปตรวจค้นบริเวณบ้านเลขที่ สี่สิบเก้า อ่า สี่เก้าหนึ่งทับสิบสาม
นะฮะถนนสีลมนะครับเขตบางรักกทมลักษณะตรงจุดนั้นเนี่ยนะฮะเป็นอาคาร
ห้าชั้นครับภายในบ้านนั้นนะฮะไปพบบุคคลสัญชาติเมียนมาสามราย
บุคคลสัญชาติจีนแล้วก็ไต้หวันอีกสี่รายครับ
โดยภายในก็มีลักษณะแบ่งเป็นซอยย่อยนะฮะเป็นห้องจำนวนมาก
เชื่อว่าเป็นสถานที่ที่เตรียมเอาไว้สำหรับหญิงไทยนะครับ
ที่จะทำหน้าที่อุ้มบุญให้กับลูกค้าชาวจีนซึ่งจะพักอาศัยอยู่ในช่วงตั้งท้อง
จนกระทั่งคลอดบุตรเนี่ยฮะ เบื้องต้นนะครับ
ได้มีการดำเนินคดีกับทางบุคคลต่างด้าวทั้งหมดเจ็ดรายครับ
ตามพรบคนเข้าเมืองและยังมีการจับกลุ่มตัวผู้ดูแลชาวไทยอีกหนึ่งราย
ในฐานความผิดเกี่ยวกับการให้ที่พักพิงบุคคลต่างด้าว
สำหรับสถานที่ดังกล่าวนะฮะทางเจ้าหน้าที่ก็สืบสวนได้นะครับ
เอ่อมีการตรวจค้น สืบเนื่องมาจากการขยายผลกรณีที่ชาวจีนนั้น
ถูกอุ้มเรียกค่าไถ่ในพื้นที่สพนปลือ เนี่ยฮะประมาณนี้แหละ อืม
อย่างที่บอกอันนี้ก็คือรับ อุ้ม บุญน่ะ หมายถึงว่าที่ อย่างที่เราที่จริงแล้วเราเคยติดตามข่าวที่เขามาเช่าบ้านอยู่คนก็ ติดตามข่าว นี้กันมา อืม
แล้วมีคนท้องหลายคนอยู่ด้วยกันถูกต้องไหมฮะ
ช่วงนี้มีกรณีกันแบบเยอะมากทีเดียวอะนะคะ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าจิตใจเนี่ยทำด้วยอะไร
ไปพบศพทารกหกเดือนถูกยัดอยู่ในถุงผงซักฟอก

เรื่องนี้นะคะศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งก็รับแจ้งเหตุว่า
พบศพทารกในถังขยะที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครค่ะ
พนักงานสอบสวนก็พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
สมาคมบีอาร์กู้ชีพพนานิคม

ก็ไปที่บริเวณหน้าห้องน้ำนะคะ
พบถุงผงซักฟอกที่ข้างในเนี่ยค่ะมีศพเด็กทารกอยู่
ใกล้กันก็มีกระเป๋าสีดำวางอยู่ด้วยนะคะ

อายุประมาณหกเดือนหนักประมาณเจ็ดร้อยกรัม
เสียชีวิตไปแล้วประมาณหกถึงเจ็ดชั่วโมง
ไปสอบถามคนดูแลความทำความสะอาดนะคะ
ก็พบบอกว่าเห็นคนแรกให้ข้อมูลกับตำรวจเลย
บอกว่าขณะที่ตัวเองกำลังปฏิบัติหน้าที่
สังเกตเห็นกระเป๋าสีดำวัยหนึ่งวางอยู่
กระทั่งตัวเขาเองเนี่ยไปเปิดออกก็ตกใจเลยค่ะ
เพราะว่าข้างในเนี่ยลักษณะคล้ายกับศพทารกอยู่ในถุงผงซักฟอก
รีบไปเรียกพนักงานในปั๊มให้มาช่วยกันดูนะคะ

ก็เลยโทรศัพท์ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ให้ผู้เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบหน่อย

ยังไม่บอกตอนนี้เขาบอกว่าจะเร่งติดตาม

คือจะเร่งติดตามตัวคนที่นำเด็กมาทิ้ง

แต่นี่ที่ปั๊มน่าจะมีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วน้อง

ใส่ถุงแฟบแล้วในถุงกระเป๋าดำนั้น

ไม่ได้บอกเลยว่าข้างในกระเป๋าดำ

เขาเอาศพเด็กเนี่ยยัดเอาไว้ในถุงผงซักฟอก

อายุประมาณหกเดือนหนักประมาณเจ็ดร้อยกรัม

แล้วหกเดือนนะเพราะเจ็ดร้อยกรัมเอง

เราเอามาทิ้งเอาไว้ทิ้งไว้ในปั๊ม เหมือนทำแท้ง
ก็ไม่รู้เลยว่า เราก็ไม่รู้ว่า

หลายคนอยากมีลูกดูสิ ถูก

หรือไม่ได้ตั้งใจหรืออุบัติเหตุหรือ
ใช่ใช่ก็ต้องให้เขาไปตรวจสอบ
กับคนที่เอามาทิ้งด้วยว่ายังไง

มีการเรียกรับผลประโยชน์สามล้านสอง
เพื่อเป็นแลกกับการไม่เสียภาษีโรงเรือน
ตอนนั้นสี่สิบกว่าล้านบาท

ประหลัดกรุงเทพมหานครนะฮะ

หัวหน้าฝ่ายรายได้เขตราชเทวีเนี่ย

คือการเรียกรับผลประโยชน์

แรกกับไม่เสียภาษีโรงเรือนสี่สิบล้านบาท

โดยมีผู้ตรวจราชการกรุงเทพมหานครเนี่ย

มีการกำหนดกรอบระยะเวลาตามกฎหมายเนี่ย

เรื่องก็ถึงผู้ว่าชัดชาติแล้วนะครับ
ต้องขอแบบว่าผู้ว่าชัดชาติเนี่ย

แล้วก็ต้องย้ายข้าราชการรายนี้แหละ
มาประจำที่สำนักงานประหลัดกรุงเทพมหานคร

แล้วก็จะลงนามคำสั่งพักราชการ

แล้วก็สิ้นสุดลงนะฮะซึ่งระหว่างเนี้ย

คือเอาง่ายก็คือยังอยู่ในราชการ

หากผลการสอบสวนออกมาแล้วไม่มีความผิด
เขาก็สามารถกลับไปปฏิบัติงาน
ปฏิบัติหน้าที่ได้เหมือนเดิม

สองแนวทางครับได้แก่

ปลดออกไปเลยกลับไล่ออกไปเลย

นำเงินไปแบ่งให้กับคณะกรรมการรายอื่น
นั้นน่ะนายขจิตกล่าวว่าตอนเนี้ย

ก่อนมันจะต้องไปสืบประเด็นต่าง

พลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้ว
เขาบอกว่าจากการสอบปากคำ

อยู่นะฮะพร้อมกับตอนนี้เขาวางเงินสดสี่แสนบาท
เพื่อยื่นขอประกันตัวซึ่งพนักงานสอบสวนก็ได้อนุญาต
ประกันตัวไปแล้ว อย่างไรก็ตามจากพยานหลักฐาน
ที่ตรวจยึดได้เนี่ยทั้งสมุดบันทึกเขาบอกไปดูสมุดบันทึก
เอกสารที่เกี่ยวข้องเนี่ยเช็คไปเช็คมาปุ๊บไปมีความเชื่อม
อยู่กับอีกหลายบุคคล อืมอีกหลายบุคคลเลยล่ะดูเหมือนผู้ที่
สูงอีกหลายคนด้วย บางทีก็ทำกันเป็น กระบวนการเลยอะ เป็น ขบวนการ
ซึ่งตำรวจก็ต้องขยายผลหนึ่งเหมือนกันฮะ

แล้วก็เรียกบุคคลที่มีชื่ออยู่ในสมุดจดบันทึกเนี่ย

มีทางกฎหมายด้วยมีทางวินัยด้วย นะฮะ ข่าวที่คุณจะเล่าฤาษี ใช่ เดี๋ยวค่อยฤาษีก็เอา
รถเมย์ก่อน ฮะ จบแล้วจบแล้วรถเมย์แค่บอกเฉยๆ จบแล้วคุณ
นะโอเคคุกตารางบางทีถ้ามันผิดจริงมันก็ต้องตามกฎหมายด้วยเนาะ ไม่มีอะไรก็
คือมันมีเรื่องราวเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องราวของฤษี นะฮะที่อยู่จังหวัดอุดรธานี ค่ะ
ตอนแรกเลยเธอเองเนี่ยได้มีการติดต่อนะฮะไปหาเหมือนกับฤษีเนี่ย
ติดต่อมาเองเพราะว่าฤษีตนเนี้ยนะฮะตามเธอมาเนี่ยตั้งแต่
เฟซบุ๊กอันเก่าแล้วจนกระทั่งมาล่าสุดนะฮะก็มีการติดต่อทักหา
นะครับถามว่าร้อนไหม ถามว่าฤาษีถามว่าร้อนไหม อืม
ร้อนก็ต้องร้อนเออเธอก็ถามว่านี่คือใครอะไรก็ร้อนนะ
บอกว่าเนี่ยเอ่อหลังจากนั้นฤษีก็บอกว่าเนี่ยจริงๆตัวเองเป็น
ฤษีนะปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะทางฝั่งผู้หญิงคนนี้
เขาก็บอกเลยบอกว่าเป็นฤษีเหรองั้นดูดวงให้หน่อยสิ ฤษีก็เอา อืม
วันเดือนปีเกิดมาเดี๋ยวพ่อจะดูให้ อ่าพอดูเสร็จปุ๊บเนี่ย อืม
พ่อบอกเลยบอกว่าอุ๊ยไหนลองเปิดกล้องหน่อยได้ไหมขอดูหน้าหน่อยเนี่ย
วันเดือนปีเกิดเนี้ยปรากฏผู้หญิงก็เปิดกล้องให้ดู
พอพ่อเห็นหน้าปุ๊บฤษีเห็นหน้าปุ๊บ ฤษีบอกเลยบอกว่าอุ๊ยอืม
เนี่ยเป็นสนมของพ่อในสมัยโบราณโบราณเลยชาติที่แล้วนะ
โอ้โหอยู่นี่ก็เป็นสนมเฉย เออเนี่ยนะฮะคือหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย
ฤษีก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้อยากจะได้เงินมีเงินมีทองเนี่ย
เดี๋ยวจะทำพิธีให้นะเออแต่วิธีเนี่ยก็คือต้องเปิดกล้องก่อน
แล้วขอดูหน้าแล้วเดี๋ยวพ่อเนี่ยนะก็จะมีการสวดมนต์ไปด้วย สวดมนต์
ผู้หญิงเขาก็เลยเปิดกล้องเปิดกล้องให้ดูหน้านะฮะ
พอเปิดมองดูแล้วเสร็จปุ๊บเขาบอกครั้งแรกเลยเนี่ย
ทางฝั่งของฤษีเนี่ยก็สวดมนต์ สวดมนต์เสร็จผู้หญิงเขาบอกว่า อ่า
เขาแบบเปิดแล้วก็มองหน้ากันไปบอกให้หลับตานะผู้หญิงก็หลับตา
อืม พอหลับตาเสร็จลืมตาเข้ามาก็เห็นหน้าเนี่ยฤาษีตนเนี้ย
กำลังแบบมองอยู่แล้วก็สวดคาถาบริกรรมคาถาสักพักทางฝั่งฤษีบอกว่า
เอาอย่างนี้ตรงนี้เนี่ยเสร็จแล้วต่อขั้นตอนต่อไป ค่ะ
ก็กดกลับกล้อง คือผู้หญิงเขานอนอยู่ใช่ไหม ค่ะ
เขานอนอยู่อะเขาก็เอากล้องเนี่ย ส่อง ที่หน้า ส่องที่หน้า เขาอยู่อ่า
เขาบอกอะกลับกล้องก็จะให้กดปุ่มปุ๊บให้กลับกล้อง
เพื่อจะหายถ่ายไปทางท่อนล่าง อืม
ถามว่าทำไมต้องถ่ายท่อนล่างด้วยครับพ่อเพราะ
ฤษีบอกเลยบอกว่าอ๋อขอดูเนินทรัพย์นะ โอ้โหตาย
ตรงไหนคือเนินทรัพย์ คือเนินทรัพย์ เนินทรัพย์ไงบอกเนินทรัพย์
ด้านล่างบอกเขาดูเนินทรัพย์หน่อยว่าเนินทรัพย์เนี่ยมันใหญ่ไหม ว้าย
ว่าแบบนั้นอืม ผู้หญิงเขาก็งงไงบอกแต่ตอนนั้นผู้หญิงเขาไม่ได้ถอดเสื้อผ้านะ
อ่า เขาก็เริ่มรู้แกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็เลยวาง
พอวางเสร็จตอนนั้นสี่ทุ่มตีสองติดต่อไปแล้วบอกว่า
ยังทำพิธีไม่เสร็จ บอกขอทำพิธีต่อได้ไหม ตีสอง ตีสอง
บอกขอทำพิธีต่อได้ไหมผู้หญิงเขาก็ไม่ยอมไง
หลังจากนั้นผู้หญิงเองเนี่ยก็เลยรู้สึกว่างงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมันก็เลยไปฟ้องพ่อ
ตัวพ่อบอกเอ้ยอย่างนี้มันต้องกระทืบอะนะมันไม่ใช่แล้วอย่างนั้นอะ
เอางี้ละกันเองไปจัดการนะเดี๋ยวถ้ามันติดต่อมาอีกอะ
หลอกมันเลยแล้วก็ถ่ายหลักฐานเอาไว้เอาหลักฐานไว้ปรากฏหลังจากนั้นผ่านไปสองวัน
ฤษีติดต่อมาอีก บอกอะเดี๋ยวขอทำพิธีใหม่
หลังจากนี้มีการทำพิธีอีกครั้งหนึ่งนะฮะปรากฏว่าทางเนี้ย พุทธฤษีเนี่ยนะครับ
ก็ใช้วิธีเดิมแต่ครั้งนี้ฤษีบอกว่าต้องใช้วิธีเหมือนแบบให้ไอ้งั่ง
ไอ้งั่งตาแดงของฤษีเนี่ย ได้กินน้ำกามของฤษีเอง ว้าย
ว่าแบบนั้นและหลังจากนั้นฤษีเนี่ยก็ ช่วยเหลือตัวเองให้ผู้หญิงดู
ผู้หญิงก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เลยถ่ายทั้งหมดเอาไว้เลย
ถ่ายคลิปทั้งหมดเอาไว้เสร็จปุ๊บก็ไปให้พ่อดูแล้วก็ไปแจ้งความ
ตอนนี้พอไปแจ้งความปุ๊บตำรวจก็บอกว่าเออก็บล็อกไปแล้วกัน
เพราะว่ามันไม่สามารถไปตามได้หรอก หลังจากนั้นนะผู้หญิงเขาไม่รู้จะทำไง
ก็เลยไปร้องสื่อบอกขอให้สื่อช่วยสื่อเองเนี่ยก็เลยวางแผนกลอุบายกัน
กับทางผู้หญิงบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ลองดู
ผู้หญิงก็เลยมีการพูดคุยกันต่อฤษีบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันนะ
เดี๋ยวขอให้มาทำพิธีเปิดขุมทรัพย์ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง ที่ไหน
มาที่ตำหนักก่อนนะ เออแล้วเดี๋ยวจะไปที่รีสอร์ท ไปเปิดที่รีสอร์ทด้วย
เขาถามว่าทำไมต้องไปรีสอร์ทด้วยบอกว่าไม่ได้ตำหนักของคนมันเยอะ
เออมันไม่สะดวกขอให้ไปเจอที่รีสอร์ท
หลังจากนั้นมีการพิมพ์มาหาผู้หญิงด้วยบอกว่าพ่อต้องเตรียมถุงไว้ไหม
ที่เขาเขียนข้อความเมื่อ กี้นี้มันมี ข้อความขึ้นมาอยู่เขาเขียนข้อความ
อ้าวลองดูนี่ลองดู เปิดดูสิ นี่ ลุกอาบน้ำก่อนค่ะ เมื่อกี้มี ข้อความ นี่
เดี๋ยวลูกออกไปครับลูกลูกชอบใส่ถุงหรือไม่ใส่ถุงครับ
ถ้าใส่ถุงคุณพ่อจะเตรียมไว้ครับ ได้ใช่ไหมครับลูก ว้าย
ได้ใช้ไหมครับลูก ไม่ จริงๆนะไอ้ข้างหน้า เนี่ยเขาเขียนประมาณว่าข้างหน้ามัน เว้นอะ
ปล่อย ว้ายได้ใช่ไหมครับลูก นี่นะฮะ อ่า
คือถ้าคำตอบของของ ลูก เนี่ยคุณ พ่อเนี่ย จะได้ เตรียมถูก แต่ อันนี้เป็นฤาษีใช่ไหมไม่ได้ พระ
เนี่ยฮะก็คือส่งมาแบบนี้ลูกศิษย์ดาราก็มีแล้วถ่ายกับดารานี่เห็นไหม
คนนี้ดารานะ อ้าว นี่ไง ดาราคือใคร คนนั้นคนที่มีวิชาใช่ไหม
พี่หนุ่ม คนนั้น สูงใช่เลยดูแขนเขารู้แล้วใคร นี่ไง อ๋อ
แต่อันนี้ผมติดต่อไปบอกน้องมาแล้ว น้องมันก็บอกเลยบอกว่า เฮ้ย
มันคนนี้มาขอถ่ายรูป แต่ไม่ได้มีไม่ไม่ไม่ได้แบบอะไรเลย
แต่ว่าฤษีอันนี้ก็คือเอารูปของของของน้องคนนี้ไปเปิดไปโชว์อย่างเงี้ยว่า
ถ่ายรูปคนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วฤษีก็บอกว่าก็มีการส่งรูป
ส่งอะไรไปให้ดูนะส่งส่งรูปของของผู้หญิงคนนึงเนี่ย
ถอดเสื้อผ้าแล้วก็มีไอ้งั่งวางอยู่บนตัว เออแล้วก็บอกว่าเนี่ย อืม
ต้องเปิดเนินขุมทรัพย์ต่างๆนานาล่าสุดมีนักข่าวเนี่ย
ไปขอพูดคุยกับฤษีตอนแรกฤษีไม่คุยนะฮะ
แต่ล่าสุดฤษีเปิดตัวแล้วนะฮะ อันนี้คือตอนที่ผู้หญิงเนี่ย
เขาไปที่ตำหนักเลยนะ แล้วนักข่าวก็ตามบอกไปกับนักข่าวนะ ค่ะ
เนี่ยฮะ ฤษีพอไปที่ที่ตำหนักเสร็จปุ๊บ
ปรากฏว่าฤษีบอกว่าเดี๋ยวจากตำหนักเนี่ยเดี๋ยวไปรีสอร์ทกันต่อเลย
ต้องไปทำพิธีที่นั่น
นักข่าวก็เลยเดินเข้าไปเพื่อช่วยผู้หญิงคนนี้ออกมา
เพราะว่าเขาตกลงกันไปแล้วว่าให้เข้าไปยังไงเนี่ยตกลงกันเรียบร้อย
พอเข้าไปปุ๊บปรากฏว่าฤษีบอกมึงเป็นใคร เอ้า
แล้วไม่ยอมให้ผู้หญิงกลับสักพักบอกเนี่ยเขาเป็นนักข่าวนะเนี่ย
มีหลักฐานนะแม่ของฤษีออกมาด่านักข่าว อืม อืม
บอกมึงมาอะไรเนี่ยลูกกูไม่ได้เป็นแบบนั้นออกไปเลย
นี่นี่ตำหนักนะ นี่ตำหนัก ตำหนักนี่คือตำหนัก อ๋อ
นี่ถ้าตำเบาจะเป็นอีกอย่าง นี่ หลังนี้นี่ฤษีเปิดตัวแล้วใช่ไหม
ตักสากแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ รัฐศาสตร์แห่ง อธิบายนะครับ อันอธิบายเนาะผมเคบีที่แล้วกะแกกะลีโลลีล่นแกกะจักเก่งได้มาเก่งได้ผมกะเข้ากับว่ามีพีมีไพ่กับแกอยู่แล้วไอ้เคบีที่นี่
สิฮ้อน แกฮ้อนหุ้นเผยแพร่ให้เขาเสียหายอนาจารเขาเรียกนี่ตอนนี้ อืม นักข่าวอนาจารเขาเรียกตอนนี้เพราะว่าหลักฐานมันบ่มีอีหลี
แค่แค่พิมพ์แค่หยังโอ้ยผู้ใดก็เขียนได้เมื่อที่มันอะ แต่ว่าความที่เป็นจริงนี่มันต้องนอนน้ำกันแม่นบ่ล่ะครับ
นี่ฤาษีก็บอกแล้วว่าโดนจัดฉากผู้หญิงเนี่ยไปใส่ความ
จริงเนี่ยไม่ใช่เลยผู้หญิงใส่ร้ายเนี่ยรู้สึกฤาษีล่าสุดที่จะไปแจ้งความ
แจ้งความเท็จแล้วนะ เออไปแจ้งความผู้หญิงนะว่าเหมือนกับไปให้การเท็จต่างๆนานาเนี่ย อืม
เดี๋ยวฟังเสียงผู้หญิงหน่อยสิ สิทธิ์ที่จะทำแบบนี้กับพ่อคือต้องไป
โรงแรมรีสอร์ททุกคนแล้วเขาก็ส่งคลิปส่งรูปภาพมาให้หนูดูว่าเนี่ยมีดารา
บางคนก็ไปเปิดรีสอร์ทรอก็ทำพิธีค่ะ
มันไม่น่าจะใช่ฤษีหรือว่าพวกธรรมะธรรโมอะไรล่ะค่ะ
ประมาณนี้แบบว่าน่าจะล่อลวงแล้วค่ะน่าจะอนาจารย์

แนะนำทางบ้านก็แนะนำว่าเออเจอไม่ดีแล้ว

โอ้โหแบบ แปลกแปลก สีแปลก

ฤษีบอกแหมเขาเป็นฝ่ายธรรมะนะเขาทำอย่างนั้นไม่ได้

ก็นี่บอกว่าไม่เชื่อเลยจะเป็นธรรมธรรโมแบบนี้
แต่สังคมบอกก็ใช่ไงก็ฤษีบอกธรรมะก็

พ่อปู่อยู่ในธรรมะธรรโมอยู่ในศีลในธรรม
เป็นนักพรสมากกว่ายี่สิบเก้าปีถือศิลป์สิบสองกว่าเนี่ยเขาบอก
จริง เป็นแค่ ฤาษีไม่เป็นพระเนี่ยบุญแล้ว เออ ธรรมะ

ถือศีลสิบสองกว่าจะเป็นรือสีครองเรือนมันยากลำบาก
เรื่องที่เกิดขึ้นขอให้เป็นไปตามกรรมของมัน

เรื่องนี้ทำให้พ่อปู่เสื่อมเสียอย่างมากนะพ่อปู่บอก
เออผมเชื่อว่าเขาตัดต่อภาพและจัดฉากแน่นอน

เพราะว่าหลักฐานไม่มีหลักฐานใครก็ทำได้ท่านว่าอย่างนั้น
วันก่อนไงเธอ เดี๋ยวก็ต้อง

แต่ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาหลักฐานเขาก็เต็มเอียดเลยเหมือนกัน
ข้อมูลเขาก็มี ข้อมูลก็เต็มเอียดเลยเต็มเอียดเลยนะแล้วก็คือทางฝั่งฤษีเอง
ก็มีการไปอ้างว่าตัวเองเนี่ยนะ อยู่กับอรมน.
โอ้ โหทำไมอยู่หลายที่ จังเลยเป็น เป็นผู้ทรง ศีลด้วยโอ้ เอาจริงเอา อีกแล้ว เป็น
อยู่กับอรมนแล้วก็ไปมีเรื่องกับผู้หญิงอีกคนนึง
ซึ่งผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาชื่อว่ามาดามเล็ก

มาดามเล็กเขาบอกว่าเนี่ยฤษีเนี่ยนะ
เหมือนกับมาพยายามแบบช่วยเขาในการทำเรื่องราวสักเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีการเรียกเงินสักเจ็ดแสน
ตอนนี้ยังไม่ได้คืนเขาแล้วจะขอลูกสาวเขาวัยสิบเจ็ดไปเป็นเมียอีก
บอกว่าเนี่ยพอเห็นเด็กคนนี้หน้าตาเด็กวัยสิบเจ็ดคนนี้

พ่อฤษีรู้เลยว่าเป็นสนมในอดีตชาติ

มึงรวยให้เท่ากูก่อนแล้วมึงค่อยมาบอกกูว่าดีหรือไม่
เนาะ เอกชัยศรีวิชัยไงเด้อ
พี่หนุ่มแล้วน้องเนี่ยน้องนี้อะไรเนี่ยเขารู้ตัวตอนไหนว่าต้องแบบแผนซ้อนแผนเนี่ย

ที่พี่หนุ่มบอกว่าตอนตอนแรกที่เขาโทรมาอีกทีตีสองใช่ไหม ใช่วันนั้น

ตอนแรกเขาคิดว่าเออเป็นผู้ทรงศีลดีนี่แหละ
แต่น้องเขารู้สึกเออเห็นว่าผู้ทรงศีลเขาเลยบอกเออดูดวงให้ไหม
คือคนก็อยากดูแหละคนดูดวงเขาก็เป็นเป็นฤษีเขาจะดูดวงด้วย
แต่พอเขาดูดวงด้วยเสร็จปุ๊บปรากฏฤษีเนี่ย
ตอนนั้นพอเปิดพอเปิดกล้องใช่ไหม
ฤษีก็บอกให้เขาเปิดเป็นที่ไอ้ไอ้เนินขุมทรัพ

แต่ฤษีเนี่ยทำมือแบบกุ๊กตักยึกยักยึกยัก
ลักษณะว่าคันตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกับเกา แป๊กแป๊กอะไร เออ เออนั่นคือรอบแรกแต่พอตอนหลัง อ๋อ ป๊อกป๊อกป๊อก ลงลง นั่นรอบแรกนั่นรอบแรก
พอเขารู้แล้วพ่อบอกให้ให้แบบเก็บหลักฐานแล้วเนี่ย
คือฤาษีเนี่ย งัดจำงัดจำงัดจำงัดเลย นี่ ตายแล้ว ฤาษีก็มีอารมณ์เธอ มันไม่ทรงหรอกเธอทรงจะแบบขอดูเขาเหรอ ผู้ทรงศีล อ๋อ ไอ้งั่งนี่ก็มาเรื่อย แล้วไอ้งั่งมาตอนไหนพี่ไอ้งั่งเนี่ย
เขาบอกว่าคือการบริกรรมคาถาเนี่ยแล้วก็ตัดกรรมแล้วก็สามารถที่จะบอกว่าเปิดเนินขุมทรัพย์ได้เนี่ยมันมีวิธีหลายวิธีหนึ่งในวิธีนั้นก็คือต้อง
ให้ตัวฤษีเนี่ยนะเหมือนกับช่วยตัวเองจนกระทั่งแบบน้ำกามไหลให้ไอ้งั่งกิน
แล้วก็คือถึงจะเป็นแบบสำเร็จพิธีที่ผู้หญิงเขาเล่านะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเวลาที่ไปรีสอร์ทเนี่ย
วิธีการเนี่ยอันนี้คือในไลน์ที่เขาคุยกัน

ก็คือต้องให้ฤษีเนี่ยขออภัยนะเด็กอุดหูนะลูก
ให้ให้ฤษีเนี่ยเหมือนแบบมีสัมพันธ์ด้วย

อันนี้คือเขาพูดอย่างนี้แล้วเขามีหลักฐานที่เขียนเอาไว้เลยนะ
ไอ้งั่งคือแบบนี้อะ ไอ้งั่งที่เขาบอกเมื่อก่อนเลี้ยง
พวกลึงไงแล้วก็ตัวของอีเปิดก็เป็นเหมือนตัวแทนของผู้หญิงไง
อ๋อ แล้วเขาก็จะเอามาประกบกันไง
กำลังไป เอ่อแจ้งความด้วย นี่มีคนบอกว่าเอามาออกโหนกระแสหน่อย
มาแล้วไง เดี๋ยว อ๋อเนี่ย เอาฤษีมา เอาฤษีมา
กูฤษีจะมาเนี่ยเขาบอกอยากให้เอาฤษีมาหน่อย
เอาไอ้งั่งอะไรมาให้ผมหรือเปล่า พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ
คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะฮะเขาบอกว่าขนลุกเหลือเกินนะครับ
ไฟไหม้บ้านแล้วถ่ายติดควันแล้วเหมือนกับลักษณะเป็นเหมือนกับรูปร่างเนี่ย
ลอยขึ้นมา อ้าวลองดู ไหนผมยังไม่เห็นเลยเนี่ย ไหนวะ อืม ข้างบนน่ะเหรอ

ไหนอะ นี่ไงพี่ อ่า เดี๋ยวนะ มันก็เป็นควันป่ะ
ก็ควันอะไปคิดเอาเองหรือเปล่าอืมเขาบอกเป็นวิญญาณเจ้าที่
ผีบ้านผีเรือนเขาตามความเชื่อเพราะลักษณะของควันยังมีทั้งศีรษะ
มีทั้งไหล่มีทั้งลำตัวมีทั้งมือตาหูจมูกมีด้วย ไหนวะ
คืออันซ้ายก็จินตนาการอันขวาดูไม่ออกเลยอะ ถ้าไม่วาดอย่างนี้
เราก็ดูไม่ออกป่ะจริงดูไม่ออกคือก็บอกอย่างงี้ไฟเนี่ย
ไหม้บ้านเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้หลังหนึ่งนะฮะที่บุรีรำ
แล้วปรากฏว่าเสียหายทั้งหลังนะ ทราบภายหลังว่า
บ้านหลังนี้เนี่ยนะคือที่ถูกไฟไหม้เป็นบ้านของคุณพัชรี
เพราะว่าแกไปปฏิบัติธรรมที่ต่างจังหวัด
แต่ที่สร้างความประหลาดใจกับชาวบ้านในพื้นที่เนื่องจากมีเจ้าหน้าที่
กู้ภัยไปช่วยดับไฟแล้วไปถ่ายรูปไฟขึ้นมา
ปรากฏว่าเห็นภาพคล้ายกับคนขนาดใหญ่
ลอยขึ้นมานะฮะกับเปลวที่ไฟกำลังลุกไหม้นะครับ
เมื่อญาติพี่น้องของเจ้าของบ้านได้เห็นรูปดังกล่าว
ตกใจแล้วก็เชื่อว่าเนี่ยเป็นวิญญาณนะ
เป็นเจ้าที่เจ้าทางนั่นแหละเป็นผีบ้านผีเรือน
แล้วที่ต้องการจะมาสื่อสารอะไรบางอย่างด้วยนะ
ล่าสุดนะฮะหลานสาวเจ้าของบ้านเปิดเผยบอกว่าส่วนตัว

โดยเฉพาะไม้ที่นำมาสร้างบ้านเพราะเป็นไม้ตะเคียนทอง

ตอนที่สร้างบ้านก็เคยมีคนทักนะบอกว่าไม่ให้สร้างตรงนี้
เนื่องจากตรงนี้เป็นทางผีผ่าน อืม
เป็นทางผีผ่านเขาแนะนำให้ขยับไปด้านขวา
แต่ไม่ได้ทำตามคำแนะนำ
นี่โอ้โหดูดิเสา เนี่ย
หลังจากสร้างเสร็จก็เกิดเรื่องไม่ดีกับครอบครัวมาตลอด

ต่อมาลูกคนเล็กก็เสียชีวิตต่อมาสามีก็ตาย
จนทำให้น้าเนี่ยเกิดจิตตกเพราะสูญเสียคนในครอบครัวจึงไปปฏิบัติธรรม
ซึ่งช่วงที่น้ำไม่อยู่บ้านสามีของตนเอง

ก็จะบอกให้ตนเองนั้นมากรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุ
ให้กับวิญญาณที่มาสิงสถิตอยู่ในบ้านหลังนี้ทุกวันพระ

เจ้าหน้าที่ตำรวจสพเฉลิมพระเกียรติพร้อมด้วยพิสูจน์หลักฐานจังหวัดบุรีรัมย์
ลงพื้นที่มาตรวจสอบบ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง

ส่วนเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลพนมรุ้ง
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจประเมินมูลค่า

เพื่อรายงานให้กับผู้บริหารให้ความช่วยเหลือ

ตรงนี้มันก็มีอะไรหลายๆอย่างเนาะที่เหมือนกับ
หนูก็พูดไม่ได้เนอะบางอย่างมันก็เป็นเรื่องลี้ลับอะ
คือหนูก็เคยรู้มาก่อนว่าเออตรงนี้จริง
ไม้ทางหลังมันเป็นไม้กระเขียนอะ
จะให้หนูนำมากรวดน้ำให้เพราะว่าปีที่แล้วหนูผ่านเขาขอขอเหมือนขอส่วนบุญอะก็เลยบอกว่า

มันมีแบบไม้ตะเคียนทอง เมื่อกี้มัน ใช่รูปคนเหรอ อะลองดูอีกทีหนึ่งเอารูปขึ้นมา เอาภาพกว้างๆมาเลยนะจะเห็น เป็นความเชื่อของเขา ไม่แต่ถ้าสมมติมันมันวงวงก็ดูรู้แต่ถ้าสมมติไม่วงอะเอาแบบไม่ไม่มี

เนี่ย มันเรา มันก็เป็นเงาไหม ก็ดูได้
เพราะเราเห็นไปแล้วไงแต่ถ้าเกิดเราไม่เห็นเราก็จะไม่รู้สึกว่าเป็นคน
แต่เราเห็นไปแล้วมันก็ผมก็ดูว่าเป็นเงานะ มันก็เป็นควันอะเป็นกลุ่มควันนั่นแหละอันเนี้ย อืม
ก็เหมือนกับเราจินตนาการเมฆอย่างเงี้ย เออมองเมฆเนี่ยมองมองได้หลาย เยอะแยะเลย ถูก

มันก็เป็นอาจจะเป็นแบบแสงเพลิงมันก็ข้างหลังมันก็จะมีความสว่าง
ข้างหน้าโซนนี้มีต้นไม้กว่าจะทึบอะไรอย่างนี้
แต่ก็เอาแล้วแต่ความเชื่อเพราะเขาก็เชื่อว่าบ้านเขาก็มีเสาตกมา
ต้องไปแจ้งปลาหมอ ไปอีกแล้วเหรอคะ
แจ้งหมอปลา ให้หมอปลาไปดู คุยในกองเพลิงได้ไหมคะ
นั่นไงโอ้โหหมอปลาไปคุยในกองเพลิง

แย่ผมแย่แล้วเออ
ขนาดตอนกลางคืนยังร้อนแล้วเจอไฟอย่างนี้หมอปลาก็ตายอะนึกออกมา
ผมแย่ผมแย่ผมแย่แล้ว
วันนี้มีข่าวที่แบบว่าค่อนข้างจะแบบส่งกำลังใจไปให้กับพ่อแม่ค้า
ขายข้าวเหนียวหมูปิ้งหมูอะไรอย่างนี้
ที่เป็นหมูอะหมูกับข้าวเหนียวอะ
คือมีคนมาสั่งแกไว้หกร้อยห้าสิบกล่อง
ความโชคดีคือมัดจำแล้วนะครึ่งหนึ่ง

วันนี้ทุกคนก็เลยบอกเฮ้ยสงสารนางเพราะว่าหนึ่ง
มันก็แพงเนอะเข้าของอุตส่าห์จัดเตรียมของไว้ขนาดนี้แล้วเนี่ย
กล่องแต่ปรากฏไม่มีคนมารับ

เป็นเจ้าของ ร้านข้าวเหนียวหมูทอดไก่ทอดแยกลังเล ฮะ นี่ไงก็ร้านข้าวเหนียวหมูทอดไก่ ทอดไง อยู่ที่ศรีราชาชลบุรีเนี่ย เนี่ยแกก็ขายของแกทุกวันอย่างเงี้ยแหละเขาบอกมีวันหนึ่งลูกค้าเนี่ยก็มาว่า เขาเป็นใครนาง วันดีเนี่ยอ๋อ นางวดีเป็นใครแม่เ ขาถามว่านางวดีเป็นใครเออเออเออ เออเออ เออเออเออ

แต่ยังดีนะลูกค้าก็มัดจำไว้หมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังคงต้องชำระหน้าร้านอีกหนึ่งหมื่นบาท

รับเป็นร้านดังด้วย แล้วก็ทำสัญญาจะมารับในตีสาม อยากกินตับอะ
แต่เมื่อถึงเวลาปุ๊บ ติดต่อ ลูกค้าไม่ได้ว่ะ ถูก อยาก น่า กินมาก อยากกินเลยอะอยากกินอะหน้าตาดีมาก ลูกค้าเท เทครึ่งหลังไปเลย
แต่ก็ดีไม่รู้แกน่าจะขายหมดแล้วล่ะแต่ก็อยากฝากถึงลูกค้าคนดังกล่าวว่ารับผิดชอบหน่อยเถอะ
เพราะว่าตัวเองก็ขายของคือได้เงินมาปุ๊บก็ต้องไปซื้อของ

เขาบอกว่าเขาใช้เงินทุนสำรองเนี่ยทำสินค้าไปแล้ว

ตอนนี้หมูกิโลละสองร้อยใช่ไหม
ไก่ก็ขึ้นไข่ไก่ก็แพง
บอกหาก มีปัญหา อะไรจริงมาเจรจากันดีๆก็ได้ น้ำมันที่ทอด อะไรต่อมีอะไร

ตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อ ลูกค้าคนดังกล่าว ได้เลยซึ่ง ตนเองเนี่ย ก็อยากจะรู้เหตุผลว่าทำไมไม่ ยอมมารับ สินค้า อุ้ยตับอะตับหมูทอดอะ นี่ไงไม่ เบอร์อ๋อน้อง มีเบออุ้ยอยาก
โทรศัพท์ด้วยรับออกงานนอกสถานที่สั่งได้อย่างนี้เนาะ
แต่นี่แกน่าจะขายได้ไหมอะ อีกหกร้อยห้าสิบดีนะที่เขายังมัดจำไว้ก่อนขาดอีกหมื่นนึง ถามสิไม่เบอร์ เนาะ
มีเบอร์อยู่ว่า อะไปช่วยแกซื้อหน่อยเพราะร้านแกก็เป็นร้านดังของชนบุรีอยู่
ขอขอดูเบอร์หน้าร้านอีกที มาขึ้นเบอร์มาอีกทีซิเบอร์ร้านเนี่ย
ภาพเมื่อกี้ อยู่ตรงไหนของชนบุรี ชนบุรีอยู่ที่ที่ศรีราชาที่เจิมจอมพลแยกลังเล

เกียบซึ่งเขาบอกว่าของเขาเนี่ยมีหมูฝอยหมูหวานหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวก็มี
หมูกรอบของเขาก็มีนะ ถ้าจะ เป็นเมนู ไก่เนี่ย ก็มีทั้งหมูพริกไก่พริกไก่ตะเกียบเป็นไงว่าไก่ตะเกียบแต่ น่า กินมากเลยอะหายละ
ก็ไก่ตะเกียบก็เป็นไก่ที่ขาเป็นขาตะเกียบ
ถามสิว่าขายหมดหรือยังวันนี้ อยากกินตับอะ

เมื่อวานแกน่าจะเอาไปขายได้บ้างอะเนอะ

แกก็ทำของแกที่ร้านอยู่แล้วด้วยไงแล้วก็มีทำเป็น คราวนี้มันเหลือเต็มเลยไง
เนาะก็ไม่รู้เหตุผลเขาทำอะไรกัน คุณคุณปุ้ยบอกว่าข้าวเหนียวหมูร้านนี้อร่อยให้
อยู่หน้าเทศบาลศรีราชา อุ้ยอยาก กินเลย อ๋ออยากกินมากเลยอะ ไก่ตะเกียบเป็นยังไง
อยากรู้อยากกินอืมคุณไก่ตะเกียบเสิร์ชดูที่ไก่ตะเกียบเป็นไง
ไก่ตะเกียบเป็นไงแองจี้อยากรู้ เออ ลองหน่อย ให้คุณผู้ชมส่งมาบอกกันหน่อย
ในระหว่างนี้เดี๋ยวให้น้องทีมงานโทรศัพท์ไปถามที่ร้านกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง
หกร้อยห้าสิบ กล่องเนี้ย ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้มันสร้างผลกระทบ
เพื่อที่จะไปชมทั้งพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกที่มันตรงแบบสิบห้าช่องประตู
ประสาทพนมรุ้งอะค่ะปรากฏว่ารอบนี้เนี่ยหลายคนก็ตั้งตาตั้งตารอล่ะ
จะไปชมดวงอาทิตย์ขึ้น ตั้งแต่เวลาห้านาฬิกาสามสิบนาทีไปกันนะคะ
ไม่ว่าทั้งชาวไทยชาวต่างชาติสองร้อยกว่าคนนะคะก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์มหัศจรรย์ที่มีเพียงแห่งเดียวในโลก
แต่พอถึงช่วงเวลาประมาณสักหกนาฬิกาถึงหกนาฬิกาห้าวินาทีตามที่นักดาราศาสตร์เขามีการคำนวณและคาดการณ์เอาไว้อะค่ะ
ว่าดวงอาทิตย์นั้นจะขึ้นตรง สิบห้า ช่องประตูปราสาทพนมรุ้ง นักท่องเที่ยวตั้งหน้าตั้งตารอด้วยความตื่นเต้น
แต่สุดท้ายค่ะ ไม่สามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ที่มันจะสาดส่องแสง สิบห้า ช่องประตูปราสาทได้
นักท่องเที่ยวก็เลยผิดหวังกันหมดนะคะ คือนางสาวมันธนา
นักท่องเที่ยวที่เดินทางจากพระนครศรีอยุธยาไปเพื่อจะไปดูเนี่ยนะคะ

เป็นครั้งแรกที่เขาได้มาชมปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ขึ้นตรง สิบห้า ช่องประตู

ไปเพื่อที่จะรับพลังแสงอาทิตย์ด้วย
แต่พอถึงเวลากลับไม่สามารถมองเห็นดวงอาทิตย์เลยค่ะ
ครั้งที่สองแล้วนะใช่ไหม
รอบที่แล้วไป ครั้งที่แล้วก็ไม่มา
ครั้งที่แล้วขึ้นมาแต่ว่าไม่ตรง
ไม่ตรงปกติเนี่ยเขาบอกว่ามันจะตรงทุกช่องประตูเลย

ในโบราณทำได้ยังไงแต่ตอนนี้เริ่มไม่ตรงแล้ว
ใช่เพราะจริงโดยปกติในหนึ่งปีเนี่ย

ก็คือดวงอาทิตย์ขึ้นตรงนะคะสิบห้าช่องประตูสองครั้ง
ก็คือมีวันที่๓ถึง๕เมษายน
แล้วก็วันที่เก้าถึงสิบเอ็ดกันยายน

เพื่อจะไปดูดวงอาทิตย์ตก ตกไหม
ก็คือไม่ตรงครั้งที่แล้วอันนั้นก็ผิดหวังไปรอบ
ไม่ตรงเลยปีนี้ยังไม่เห็นเลย
เดี๋ยวต้องไปดูว่าตกอีกครั้งนึงเนี่ย

จะเป็นยังไงบ้างอะนะคะ ยังเหลืออีกปีใกล้ใกล้สิ้นปีใช่ไหม

แล้วก็จะมีตกอีกครั้งหนึ่งหกแปดตุลาคม

ไม่ตรงเลย ไตรมาสแรกของ ปีนี้ ไม่ตรงเลยไม่ตรงเลย สอง ครั้งเนี่ย

เมื่อก่อนจะสร้างได้ยังไงเก่งมากเลย
เหมือนปีละมิตเหมือนประสาท

ดูไหมเคยไปดูยัง ยัง

ปกติเนี่ยถ้าสมมุติว่านักท่องเที่ยวไปเที่ยวเนี่ย
จะสามารถเดินเข้าไปชมด้านในได้นะแต่พออย่างเงี้ย
คนจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกเขาก็จะมีจุดให้ยืนแล้ว

สองจุดห้า ดูสิ โอ้โห

พอเกิดเหตุขึ้นก็ไปลงบันทึกประจำวัน
พอไปลงบันทึกประจำวันปั๊บ

โหนิดนึงว่าทำไมไปลงบันทึกประจำวันแต่ก็รับผิดชอบเรียบร้อยแล้วก็ ค่ะ ก็คือตอนนี้ก็คือเขาก็เอาไปเรียบร้อยแล้ว แต่เขาก็รับผิดชอบแล้วเนาะ อืมอืม เป็น

เบอร์เมื่อกี้เลย เหรออ๋อ ตับหมูมาหน่อยอยาก เดี๋ยวจะสั่งซื้อ ลงบันทึกประจำวันก็เขาก็คงแบบไม่รู้จะยังไง ก็คือไก่ตะเกียบก็คือปีกกลาง
ไก่ผ่ากลางแล้วทอด มันก็จะเล็ก อ๋อ มีป่ะตอนนี้มีขายอยู่ไหม ตรงข้ามนี่มีมาก
ตรงห้วยขวางโคตรอร่อย มีแต่เธอต้องไปห้วยขวาง เออ ไม่ตอนนี้มีขายอยู่ไหม ก็ไปก็ไปดิห้วยขวาง
หรือสั่งแกรปสั่งไลน์แมนได้ไหมเขามีไหมชื่ออะไรก็ไม่รู้ชื่อ

อร่อยมากแล้วมันจะมีกระดูกหมูมีอะไรอย่างเงี้อร้อยอร่อยหมูย่อทอด
หนังไก่ทอด ไม่ใช่พี่เพิ่งกิน อร่อย
เบรกกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมากันฮะ
แจ๊ดชวนชื่น ปล่อยหญิงเมาลูบเป้าอะ
ถือสาไม่ได้จนเมียเนี่ยปรี๊ดแตกไอ้แจงเนี่ยปรี๊ดแตกเลยลั่นโดนบ่อย
แต่อยากให้เกียรติกันบ้างนางว่า คือเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะ ที่เกิดปัญหาโดนลูกค้าสาวเนี่ย อืม
เวลามึนมึนเมาปุ๊บจะไปรูปเป้านาง
เพราะว่านักร้องจะอยู่สูงกว่า แจ๊ดชวนชื่นดูดูดู ดูสิ
อีแจ๊ดก็ชอบปะน่ะเอาตรง แต่อีแจ๊ดยืนนิ่งเลยไอ้แจง นิ่ง
แจ๊ดเขาไม่ชอบแจ๊ดเขาอึดอัด เขาบอกเขาอึดอัดมากไม่รู้ทำยังไง
เขาออกมาพูดแล้ว น่ะ ดูสิเอ้าตายแล้วแต่ทีมงานเข้าไปอยู่นะ คือ
เป็นคลิปเห็นว่าแจ๊ดจะมีการห้ามปรามแต่ก็ใช้ถ้อยคำที่ดูไม่ค่อยสุภาพแล้วเนี่ย
ลูกค้าลูกค้าคนนั้นก็ไม่ยอมหยุดอะคือแบบท้ามาท้ากลับลูกค้าก็สู้
ไอ้แจ๊ดก็ห้ามแล้วล่าสุดเนี่ยแจ๊ดก็เปิดเผยเลยนะ
ว่าในคลิปนั้นน่ะถามว่าที่อยู่นิ่งคือมันโกรธจริง
มันโมโหจริงจริงนั่นแหละแต่พออีกฝ่ายเนี่ย
อ้างว่าเมาตนก็ทำอะไรไม่ได้
สำหรับตัวเองเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ไม่เป็นตัวเองมากขึ้นอะ

เพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนซีเรียสอะไรขนาดนั้น

แต่เขาบอกแต่ถ้าคุณคิดดูว่าเขาก็มีลูกมีเมียแล้ว

ซึ่งในผับเนี่ยความดาร์กมันมีร้อยพ่อพันแม่อยู่แล้ว
นะภรรยาเราเนี่ยก็เป็นห่วงไปฟังเสียงแจ๊สสักนิดหนึ่งฮะ
เมียผมก็ระวังภาพพจน์ของผัว เพราะผัวต้องทำมาหากินตรงนี้ บางทีอะคนที่อยู่ในแสงไฟอะมันยากนะ
ยากนะที่จะโต้ตอบ โต้ตอบแรง แรงกระแทกอะ เขากระแทกมาแบบนี้เราไม่สามารถกระแทกแบบนี้ได้แต่จริงๆแล้วอะ คนทำงานอย่างเงี้ยเขามีหัวจิตหัวใจนะเขาไม่ต่างจาก
คุณเลยนะเราต่างคนต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันถ้าคุณไม่ได้ให้เกียรติเขาแล้ว แล้วคุณจะให้เขามาให้เกียรติไม่มี
เขาก็บอกว่ายอมรับนะโดนแบบนี้บ่อย
พูดตามจริงคือคนทำมาหากินเนี่ยไม่
ไม่มีใครหรอกเป็นตัวอย่างที่ดีของใคร
คุณหาตัวอย่างที่ดีของคุณเองแล้วกัน
ไม่รู้ว่าคุณจะมองใครอย่าไปพึ่งพวกผมเลย
คนเรามันจะดีมันก็ดีด้วยตัวเองนี่แหละ
เขาก็อึดอาดแหละจริงเขาก็อึดอาด
เขาบอกเราต่างคนต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันจะดีกว่า
ถ้าคุณให้เกียรติเขาก็ให้เกียรติคุณ
ก่อนหน้านี้ที่เขามีประเด็นเรื่องของนักร้องหลายคนที่ผ่านมา
ช่วงหนึ่งแจ๊สเขาก็แบบว่าทำเป็นกลง
ที่เขาทำแบบว่าไม่ให้เข้าใกล้เขาแล้วทำเป็นกรงดูสิ
รอบนี้ก็คือโดนแล้วก็มีคนถ่ายคลิปมาเนี่ย

ดีใจกับนางมากกล้องปียะเธอเก่งมาก
เขาบอกว่าช่องสามตอนนี้มาริโอมาวเลอร์กับคิมเบอรี่
ละครข้ามพบทะลุย้อนอดีต
ที่แบบว่ามีความฮาแล้วก็ให้ความรู้ด้วยเนี่ยนะคะ

อี พี ห้านี่บอกเลยคว้าเรตติ้งสูงถึง สี่จุดสอง นะคะ

คือถ้าไปดูละครในช่วงนี้เหมือนกันเนี่ย
เป็นจานอังคารล่าสุดก็จะมีละครที่เพิ่งลาจอไปอย่างเพลิงไพรของทางช่องเจ็ด
อันนี้ก็เป็นคุณเอสกัณฑพงศ์กับนางเอกน้องปูเป้นะคะ
อันนั้นก็ฉุดเรตติ้งตอนจบไปที่ ห้าจุดสอง

ช่องวันก็จะมีน้องใหม่ดาวิกานะคะ

อันนี้เรตติ้งอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ รักร้าย
แต่ปรากฏคุณก้องปิยะปลาเข้าไปเท่าไหร่นะ
ตายเธอต้องหายบ้าแล้วกล้องเธอต้องหายซึมเศร้าแล้ว
เธอเก่งมาก นางเครียด ดีใจเลย

อย่างนี้มันก็จะมีขึ้นอีกขึ้นอีกแล้วเนาะ

เพราะว่าเขาบอกว่าคนดูออนไลน์ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะสามแสนกว่าคนอะ
เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรปมเขาได้มีทั้งหมดยี่สิบสองม้วนยี่สิบสองตอน

ใช่เหลือตั้งสิบเจ็ดตอนจบประมาณ

เขาใหญ่นี่หายร้อนทันทีนะครับเพราะว่ามีโมเมนต์คู่รักนะฮะ
คือน้องนายนะครับกับน้องใบนะครับก็ขับรถรับลมร้อนแล้ว
เนี่ยฮะ ตากอากาศหน่อยลมร้อนได้ไหมไม่ร้อนแล้วนะเขา ใหญ่ อืม ค่ะ
ร้อนยังไงก็ไหว นี่เห็นไหมน่ารักไหมล่ะอะถ่ายรูปเห็นไหม เออ
อ่า เนี่ยฮะ อืม คือก็ไปเที่ยวกันสองคนขับรถเปิดประทุน
นี่นะครับหลายคนก็วิดวิวกันนะครับติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยนะฮะ
เนี่ยครับเห็นไหม มีรูป นี่ก็นายก็ถ่ายให้
ส่วนใบเฟิร์นก็ถ่ายให้นายเหมือนกัน เนี่ยนะครับเห็นไหม อืม
ก็มีการแท็กถึงกันนพัฒนาย นี่เห็นไหม อืม
ผู้หญิงเขาจะแบบยังไงอะ เขาก็เป็นคนสุภาพอยู่แล้วนาย
เขาเป็นคนน่ารัก เขาเป็นคนพูดเพราะเขาเป็นคนน่ารักอืมเห็นไหม เขาก็ถ่ายลงถ่ายรูปแล้วเสร็จแล้วมี พูดเพราะ
มีเงาเห็นไหมล่ะ เป็นเงาคนไทย อ้าว แน่นอนเห็นไหมฮะ หลายคนก็วิดวิวกันใหญ่นะครับ
เขาใหญ่หรือจะสู้เขารักกัน
ไปเบรกก่อนดีกว่าไหมฮะโอเค พักสักครู่เดี๋ยวกลับมา
นี่ไปเห็นแบบลูกรถเมย์น่ารักมาก เดี๋ยวก่อน แก้มยุ้ยอยาก อยู่แต่กับลูก แก้ม ยุ้ยนะ

เออเล่นอยู่ด้วยกันทั้งวัน ทั้งวันเลยนะ
ไม่อยากไปไหนเลยฮะ ใช่ไปไหนก็อยากเอาไปด้วย อืมอืม นี่นะน่ารัก

เป็นช่วงที่แบบว่าช่วงเวลาแห่งความสุขเนาะอันนี้คุณยายเนี่ย
คุณยายหลงตายเลยนะยายเอ้ย ยายไม่เหงาแล้ว ใช่แม่
แม่หนูนี่เล่นได้ทั้งวันนะอยู่ด้วยกันได้ทั้งวัน เออ กำลังเริ่มเดิน ยายไม่เหงาแล้ว
อันนี้มีข่าวด่วนข่าวร่ามาเร็ว
แองจี้ส่งมาให้เลยนะคะเขาบอกว่าคุณชู
สารสั่งห้ามพูดเรื่องกัญชาที่กระทบพักภูมิใจไทย

ไทยรัฐทีวีสามสิบสอง ลงมานะ
ไปติดตามกับไทยรัฐนิวโชว์กันต่อเลยนะครับ

กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา